มาดูเรื่องของการใช้ความรุนแรงกันนะฮะก็ต้องบอกเลยใจเย็น
อย่าใช้กำลังในการตัดสินปัญหา ค่ะแต่แหมจะพูดประโยคนี้ไม่ทันกับ
ข่าวนี้ซะแล้วเพราะว่าใช้กำลังตัดสินปัญหาไปแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้พ่อค้าขายผลไม้ผู้ชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บ
จากการที่สามคนมารุมหนึ่งสหบาทาเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วมีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเอาเดี๋ยวไปดูจังหวะที่เกิดเหตุการณ์หน่อยนะคะ
พี่พี่ไปเรียกรอปภสิพี่ เร็วเรียกรอปภเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเรียกรอปภมาช่วยกันหน่อย
อืมเนี่ยคุณผู้ชม
จริงภาพอะมันมีสองมุมนะจะเห็นว่าผู้ชายเสื้อขาวกับผู้หญิงเนี่ยค่ะ
มาช่วยเหมือนกับดึงห้ามชายทั้งสามคนไว้อะ แล้วเนี่ยโอ้โห ใช่ฮะ
แล้วก็โดนรุมฮะผู้ชายที่ล้มลงไปโดนรุมทั้งเตะทั้งต่อยเลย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
อะไรมาบ้างอะค่ะ คือมีบาดแผลทั่วเลย นิ้วนางข้างซ้ายอะงอ ยกของหนักไม่ได้เลยนะ แขนข้อศอกขวาเนี่ยถลอก เข่าขวาช้ำ แล้วก็บอกด้วยบอกว่าตอนนี้นะ ผมเอาหลักฐานคลิปขณะที่เกิดเหตุ เอาใบรับรองแพทย์เนี่ยว่าผมเจ็บหนักขนาดไหนเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ครับครับดอนหัวล่อนี่ดูนิ้ว

ล้มถูกรุมกระทืบอีกจนแฟนของผมแล้วก็พ่อของแฟนเนี่ยมาช่วยห้ามก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็แยกย้ายเขาก็หนี ไปก็ถามไงว่าเอ๊ะจำได้หรือเปล่าเขาบอกว่าจำได้หนึ่งในสามคนเนี่ยคือพ่อค้าขายผลไม้นอกหมู่บ้าน ส่วนอีกสองคนน่ะผมก็คิดว่าเขาคงจะเป็นเพื่อนของเขครับอืมานั่นแหละเพราะ ว่าผมไม่รู้จักครับ
เขาเล่าหน่อยนะคะ เหมือนทำนองไม่พอใจแบบยังไงอะ เราผมโพสต์อะไรไปก็เหมือนแบบเหมือนผมไปแขวะเขา คนมันอคติกับผมมันก็ต้องมันก็อคติอยู่วันยังค่ำไม่ต้องมาอคติกับผมหรอกผมไม่เคยคิดอะไร
เรื่องที่เรื่องที่เกิดมาก็เรื่องที่เกิดมาแล้วก็มารับผิดชอบแค่นั้นแหละให้มารับผิดชอบไม่ต้องหลบ
ลูกผู้ชายออกมากล้าทำเราต้องกล้าออกมา นี่ สิ่งที่คุณสุขสรรค์พูดถึงเรื่องของการโพสต์น่ะ
คือการโพสต์ขายผลไม้ออนไลน์นี่แหละนะครับเพราะ คุณสุขสันต์นอกจากมีแผงหน้าร้านแล้ว ใช่ค่ะ
เขายังขายส่งด้วยแล้วเขาบอกว่าของเขาเนี่ยมีสินค้าให้ลูกค้าเยอะแล้วก็เวลาเขาซื้อมาเนี่ยเขาซื้อมาเยอะเหมือนกัน
เหมามาทั้งล็อตดังนั้นราคาที่เขาขายส่งไปก็จะได้ราคาถูกพอราคาถูกกว่าอีกเจ้าหนึ่งอีกเจ้าเขาคงไม่พอใจ คืออีกเจ้านึงเนี่ยเขาขายที่หลัง
คุณสุขสันต์นะคุณ แล้วทีนี้เนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีกลุ่มไลน์ไง ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาโพสต์ขาย ทีเนี้ยพอเอ่อพ่อค้าที่อยู่นอกหมู่บ้านน่ะเข้ามาด้วยก็เลย จะเริ่มมีการแขวะกันแล้วทีเนี้ย เลยคิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับครับเออ
แล้วคุณสุขสรรค์เล่าให้ฟังด้วยนะว่าเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วฝ่ายคนขายผลไม้นอกหมู่บ้าน
เขาเอาผู้ใหญ่มาเคลียร์ที่แผงของคุณสุขสรรค์เลยแล้วก็คุยกันว่าให้ต่างคนต่างทำมาหากินได้ไหม
ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันได้ไหมแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมาเกิดเหตุแบบนี้
แล้วตัวคุณสุขสรรค์เขาบอกว่าผมก็ขายปลีกขายส่งผมปกติไม่ได้ตัดราคาอะไรเขาเลย
แต่คุณสุขสรรค์บอกว่าแมนนะมาเคลียร์กันเถอะมาคุยกันเถอะ

ด้วยนะว่าเอ๊ะแล้วฝ่ายนั้นเขาเข้ามาคุยหรือยัง
บอกว่ายังเลยทีนี้ผมจะดำเนินคดีจะเรียกค่าเสียหายแผง
ผลไม้ของผมเนี่ยพังไปบางส่วนผลไม้ที่ผมลงไปก็เกือบสามหมื่นบาท

ทีนี้ค่ะพนักงานสอบสวนบอกว่าจากคลิปแล้วก็พยานแวดล้อม

อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกมาให้ปากคำ
แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ถ้ามองว่าเป็นเพื่อนค้าขายก็ช่วยกันดีกว่า
ในการที่จะส่งเสริมการขายนะครับ